เป็นงานจักษานของเล่นที่เรียนแบบรูปร่างของสัตว์ตามธรรมชาติ
เน้นการสารให้เห็นเป็นรูปร่าง
เลียนแบบตัวมดอย่างเด่นชัด
โดยจะใช้วิธีการสารเป็นหลัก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

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน